ไปที่ชนบุรีคุณผู้ชมมีสองหนุ่มที่ขับเก๋งกันมาแล้วซิ่งปรากฏเสียหลักคุณผู้ชมฮะ
ประสบอุบัติเหตุก็ว่าแย่อยู่แล้วนะ
พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าไฟลุกท่วมเลยฮะ
ไหม้วอดแบบนี้คุณผู้ชมฮะแล้วคนขับคนที่นั่งมาด้วยเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันหน่อยครับ
เป็นรถเก๋งสีขาวทะเบียนสามหกห้าหนึ่งอ่างทองครับ
ชนอัดติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วไฟก็ลุกท่วมแบบนี้

นี้เองบนถนนสุขประยูนขาเข้าหมู่หกอำเภอพานทองครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงก็เร่งฉีดน้ำอยู่ประมาณสักยี่สิบนาที
แต่สภาพรถก็วอดไปทั้งคันเลยครับ
นี่ฮะจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาระดมฉีดน้ำเข้าไป
ไปพบคนขับและคนนั่งข้างเนี่ย

ก่อนที่ไฟจะท่วมร่างมีพลเมืองดีไปช่วยดึงมาไว้
แต่สายไปซะแล้วครับคนขับเนี่ยเสียชีวิตเลย
ทราบชื่อคือนายปฐมเกียรติเอี่ยมวิจารณ์อายุสี่สิบเอ็ดปี
ส่วนคนที่เจ็บชื่อนายยงยุทธ์หว่างสกุลอายุสี่สิบสองปี
ทางกู้ชีพก็นำส่งโรงพยาบาลพานทองไปครับ
ถามพลเมืองดีกับสามีชาวต่างชาติและเพื่อนอีกสองคนที่ขับรถผ่านมาเนี่ย

คุณนรมนเขาเล่าให้ฟังว่าพวกเธอกำลังจะไปอำเภอพนัฐนิคม
เห็นว่ามีรถเก่งเนี่ยชนติดอัดกับเสาไฟฟ้า

ตอนแรกขับเลยไปนิดนึงแล้วนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
เขาถอยมาเลยฮะถอยออกมาเพื่อจะให้การช่วยเหลือ
เพราะว่าแฟนต่างชาติของเธอเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเราต้องช่วยเขา
ไม่งั้นวันไหนเราประสบอุบัติเหตุมาบ้างเนี่ย

ทั้งหมดก็เข้าไปช่วยครับเห็นหมดสติทั้งคู่เลย
ทั้งคนที่ขับและคนที่นั่งมาด้วย
ก็เลยช่วยกันดึงร่างออกมาจากรถ
แต่ก็ไม่ทันซะแล้วมีคนหนึ่งเสียชีวิตไปครับ
ไปฟังคุณนรุมนเล่าให้ฟังหน่อยฮะ หนูเป็นคนเห็น แล้วพวกนี้เขาเถียงหนูว่า
ไม่จริงรถไม่ได้เกิดอุบัติเหตุหนูบอกว่าเกิดแล้วแฟนหนูบอกว่า ฝรั่งบอกว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุเราต้องช่วยเขา เพราะถ้าเกิดเราส่งอุบัติเหตุด้วย เราก็จะต้องมีคนช่วย ก็เลยช่วยแต่ว่าช่วยได้แค่คนเดียว ก็รู้สึกเสียใจ อืม อืม ใช่ครับ คือตอนนั้น
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจจะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
รอสอบสวนผู้ที่บาดเจ็บด้วย
ว่าสาเหตุก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเนี่ย

จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป